บอกว่าอยากจะเพิ่มเติมตรงตรงเรื่องของคดีตรงนี้หน่อยใช่ไหมฮะ ครับอ่าใช่ใช่
คืออย่างนี้ เมื่อคุณและ ประชาชนเนี่ย ที่ดูในรายการไทยรัฐอยู่เนี่ย

ยังไม่มีใครรู้เลยนะผมพูดวันที่เท่าไหร่
ผมพูดเมื่อวันที่ วันพฤหัสที่หก ในการแถลงข่าวผม
ที่ผมเอารถทัวร์มาโชว์แล้วผมบอกโอ้ยนี่มันหลานประยุทธ์นะนะอะ ไป
ไปเช่ารถอะไรกับทาง กิจการของตู้ห่าวเขา นั่นวันพฤหัส
ใช่พฤหัสที่แล้วนะ วันที่หกก็แสดงว่าเมื่อผมพูดแล้วเนี่ย
หลังจากนั้นวันที่เก้าคือวันจันทร์ ครับ
ผมไปที่ศูนย์ประชุมศิริกิติ์ และได้พบนายก หลังจากนั้นก็คือวันนี้ อ่าใช่ฮะ ครับ
ก็คือวันพฤหัสวันจันทร์และพฤหัส ก็เท่ากับว่าการทำงานของผมเนี่ย สิบสอง
ในเรื่องนี้มีผลตอบรับมาภายในเจ็ดวันน่ะ คุณคิดว่าไม่เร็วอีกเหรอ
ผมเองเนี่ยอย่าไปคืออย่าไปมองคนที่ว่าไม่ดีทั้งหมด
ผมไม่ได้มองอย่างนั้นพบตรเนี่ยแกก็มีข้อดีของแก
พบตรแกเป็นคนที่เป็นข้าราชการประจำนะแกก็ไม่อยากจะให้ใครเนี่ย มาสั่นคลอนตำแหน่งแก
ซึ่งแน่นอนทุกคนเป็นอย่างนั้นหมดแต่ถามว่าแกทำงานไหม
แกก็รออาจจะรอทิศทางลมลมฟ้าลมฝนดังนั้นวันนี้พฤหัสเนี้ยก็เจอแล้วนู่นนี่นั่น
ทั้งตำรวจจับสินบนทั้งคดีนอกราชทั้งแจ้งตู้ห่าวฟอกเงิน
ต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาอยู่ตอนนี้
ทีนี้ผมถามว่าณวันนี้คุณจะทำอะไรต่อชูวิทย์
ท่านผู้ชมต้องบอกผมว่าจะทำอะไรต่อ
หลังจากนี้คุณจะให้ผมนั่งแถลงข่าวเช้าแถลงข่าวเย็น
คือบางคนอาจจะมองว่าโอ้โหเห็นคุณชูวิทย์ออกมาดูขึงขังดูแบบ อยู่ตลอด
แต่พอได้ไปเจอนายกวันนั้นทำไมดูลดโทนลงหรือเปล่าหรืออะไรยังไง
เพราะวันรุ่งขึ้นผมก็แถลงข่าวต่อ วันรุ่งขึ้นเนี่ยวันอังคารผมก็พูดของผมต่อถึงข้อมูลใหม่ อืม
เพราะข้อผิดพลาดของทางบชนเนี่ยมันเต็มไปหมดเอาละเรื่องนี้มันไปหยุดที่เจเล
เดี๋ยวลองให้เจรสอบแล้วรอผลออกมา ตอนนี้เราเดินไปข้างหน้าเราจะเดินไปข้างหน้ายังไงครับ
ในเร็วๆนี้เนี่ยจะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจแต่การอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยเป็นการอภิปรายแบบ ไม่ได้ลงคะแนน
เป็นการอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติ ซึ่งสภาเนี่ยยังยังทำได้หนึ่งครั้ง ถูกต้อง
ก่อนที่จะ หมดวาระใช่ ซึ่ง หมดวาระ อ่า เออเมื่อวานเห็นคุณชูวิทย์ไปสภา
นี่ไงก็นี่คือแผนต่อไปไงคือคุณคุณภาคภูมิผม กลุ้มใจจริงๆนะครับ
การทำงานกับประชาชนเนี่ยกลุ้ม เพราะว่าอะไรเงินเดือนก็ไม่มี อุ้ยเดี๋ยวสิ
นี่ผมควักเงินผมไปเองนะเนี่ยพยงพยานที่หามาเนี่ยพยานปากเอกผมเนี่ย
ผมควักเงินให้เขามานะค่าเครื่องบินเนี่ย แล้วเขาก็กลัวด้วย
ผมต้องใช้วิธีกล่อมใช้วิธีพูดกับเขาให้เข้าใจ นะฮะ อืม
แล้ววันนี้เนี่ยโอเคตำรวจก็ไปคุ้มครองเขาแล้วนะครับ
หมายความว่าค่าเดินทางมีออกให้มีคุ้มครองตามโปรแกรมของเขา
ผมกลุ้มใจตรงไหนผมกลุ้มใจตรงว่า
คือแผนพวกนี้มันต้องวางแผนมันไม่สามารถที่จะไปแบบ
เดินไปมั่วซั่วทำนู่นทำนี่มั่วซั่วได้หรอกครับ
มันเป็นแผนการที่เราจะต้องวางไว้
ดังนั้นแผนต่อไปของผมเนี่ยผมก็บอกไว้แล้วว่า ครับ
หนึ่งเนี่ยแกพูดเรื่องตำรวจมาก่อน อ่าสอง แกอยู่พรรคก้าวไกลซึ่ง อภิปรายมาตลอด ครับ
เป็นพักฝ่ายค้าน ในนี้ไม่มีอะไรเกี่ยวพันนะ เออเห็นไหมเพราะไอ้ตู้ห่าวนี่มันพันไปหมดเลยทุกเรื่องเลย อ่าใช่ครับ
มันพันไปทั้งนักการเมืองทุกพรรค สาม ถามว่าเรื่องนี้จะพูดในระยะเวลาสั้น
ไม่ใช่ลีลาตลก มันต้องมีสาระ มันต้องมีข้อมูล ดังนั้นการมีข้อมูลได้และคนพูดในเวลาจำกัด ครับ
มันไม่ใช่พูดได้เรื่อยเปื่อยเวลาในสภาเนี่ยเขามีให้เวลาคุณแค่นี้
ดังนั้นพักก้าวไกลเนี่ยมีสสพอสมควรดังนั้นการพูดเนี่ยและเวลาที่ได้มาเนี่ยผมเชื่อว่า
พรรคก้าวไกลโดยที่คุณรังสิมันต์โรมเนี่ยได้เวลาพอสมควรไม่เช่นไม่ใช่ได้เวลาแค่สิบห้านาทียี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมง
เพราะเรื่องนี้มันทั้งใหญ่ทั้งกว้างทั้งลึก
คุณชูวิทย์อยากให้คุณรังสิมันโรมเขาอภิปรายแทนในเรื่องอะไรบ้างเนี่ย

คุณคุณภาคภูมิการอภิปรายเรื่องขบวนการจีนสีเทาไม่ใช่อยู่โป้ง
แล้วก็วางแล้วก็พูดได้เลย มันต้องโยงหน่อยหรือเปล่า ครับ
บางคนอาจจะไม่ได้ติดตามมาแต่ต้นเรื่องมันตั้งสามเดือนแล้วนะ
แล้วข้อมูลนี้เยอะมหาศาลเลยผมว่าถ้าข้อมูลผมเนี่ยมันเขียนหนังสือได้เป็นหนังสือเป็นสามตอนจบเลย
ตอนจบเลยดังนั้นคุณรังสิมันเนี่ยจะต้องสรุปข้อมูลเกริ่นนำส่วนแรกก่อน ครับ
ส่วนแรกต้องเกริ่นนำก่อนว่าให้เข้าใจเห็นว่าภาพรวมของกลุ่มทุนจีนสีเทาเป็นยังไง
รายละเอียดเกี่ยวกับตำรวจไม่ต้องพูดหรอกครับเพราะว่าผมพูดไปจนเยอะแล้ว
ประเด็นสำคัญที่คุณรังสิมันโรมจะต้องพูดคือหัวใจที่ทำให้เรื่องนี้
แทงกันยิงกันมันไม่ใช่แต่มันมีการยุโยงส่งเสริมสนับสนุน
เป็นที่ปรึกษากันอย่างไรถึงทำให้คดีนี้ คดีนายตู้ห่าวเนี่ย
ถึงเป็นคดีที่ใหญ่ และทำไมถึงย้ายผู้กำกับได้อยู่แค่คนเดียว
โดยปกติเนี่ยชาวบ้านก็รู้ถ้าเจอบ่อนนี่ก็โดนละห้าเสือสอนอ
คุณแปลกใจไหมล่ะคุณภาคภูมิคุณมองหน้าผมอะคุณต้องแปลกใจเหมือนกัน
ว่าทำไมย้ายตำรวจได้แค่คนเดียว คือผมเลยจะถามว่าที่คุณชูวิทย์
ให้คุณฝากเขาเรียกว่าฝากแล้วกันนะ ให้ทางสสก้าวไกล ให้ฝากสิ
ให้คุณรังสิมันช่วยช่วยอภิปรายให้เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่ ผมไม่ได้เรียกว่าอย่างนั้น
ผมเรียกว่าผมเป็นประชาชน ผมก็ถูกต้องผม ก็ต้องเอาข้อมูลไปให้ อ่าเอาข้อมูลไปให้เหรอ อ่า
ผู้แทนผมหรือเปล่าล่ะ ให้ผู้แทนในช่วยไปอภิปรายในสภาให้เราหน่อย
ไม่ใช่ผู้แทนเนี่ยก็ต้องมาดูว่าเออเรื่องนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับ
ประชาชนคนเดียวเองแต่นี่ว่าโอ้โห มันเป็นเรื่องใหญ่นะ เป็นเรื่องของอาชญากรรม
ข้ามข้ามชาติ ทีนี้คุณคุณชูวิทย์ให้จะให้เขาอภิปรายใคร อภิปรายนายก ข้ามชาตินะ แล้ว เอ้านายกแน่นอนสิ
นายกเลยนะ เพราะนายกเป็นใคร เป็นประธานกตลคุมตำรวจหรือเปล่าล่ะ
คุมสำนักงานตำรวจแห่ง ชาติ เพราะฉะนั้นคุณรังสิ มันต์โรมถูก ต้อง จะไปอภิ
ปรายผบทำไม ถูกต้อง ถูกต้อง ถูก ต้อง จะอภิปรายนายก เกี่ยวกับเรื่องเนี่ยข้อมูลต่างๆที่คุณชูวิทย์ ให้ไป
ถูกต้อง มันจะมีข้อมูลใหม่อะไรเพิ่มเติมจากที่คุณชูวิทย์ได้เคย มันต้องใหม่อยู่แล้วล่ะครับ
คุณรังสิมันโรมคงไม่เอาข้อมูลแต่ถ้าพูดใหม่แล้วไม่โยงถึงเก่าเนี่ย
มันก็จะพูดไม่เข้าใจมันเหมือนจิ๊กซอ ถูกต้องไหม ครับ มันต้องร้อย ให้ เห็นภาพให้
ถูกต้องเหมือนจิ๊กซอถ้าเกิดอยู่คุณวางตัวนี้ลงไปตัวหนึ่งเนี่ยมันต่อไม่เต็มหรอกครับ
เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องโยงเรื่องอื่นเรื่องอื่นเรื่องอื่นให้เขาเห็นภาพรวมทั้งหมดในระยะเวลาอันสั้น
โดยที่อันสุดท้ายเนี่ยที่ผมเก็บไว้เนี่ยหมายก็ต่อจิ๊กซอว์ครบแล้วมันหายไปอยู่ตัวหนึ่งเอ๊ะมันอยู่ไหนนะไอ้ตัวนี้อยู่ไหนนะ
นี่นี่ไงนี่ไงนี่ไงวางลงไปป้ง ครบพอดีเลย จิ๊กซอทั้งหมดครบพอดี
หมายถึงยังมีข้อมูลอยู่ที่ยังไม่เคยเปิดเผยเหรอ ถูกต้อง
และจะให้คุณรังสิมันต์โรม เปิดเผยในสภา ในการอภิปรายนายก เป็นผู้พูด ถูกต้อง ใช่
ก็อยู่ที่คุณรังสิมันนี่ไม่ได้อยู่ที่ผมนะผมจะไปบีบคอคุณรังสิมันรู้พูดได้ยังไงล่ะ
เกี่ยวกับอะไรบอกได้ไหม ผมไม่กล้าบอกหรอก ผมไม่กล้าบอกหรอก เหรอ
แต่มันจะโป้งลงไปเลยอย่างนี้หรอ ก็ต้องโป้งสิครับโป้งไปแสดงถึงการเพิกเฉย
การปล่อยให้ทุนจีนสีเทาเหล่านี้เนี่ยเหิมเกริม การปล่อยให้ทุนจีนสีเทาเหล่านี้เติบ เติบโตเสิร์ฟสาร
ที่จะกระทำการแบบนี้ได้ปล่อยให้ทำแบบนี้ได้ยังไง และผมถามว่าถ้าปล่อยให้ทำแบบนี้แสดงว่าไม่ได้ดูแลกันเลย
ไหนว่ารักไหนว่าเทิดทูน ดังนั้นเรื่องนี้ อาจจะผมพูดแค่อาจจะนะล้มรัฐบาลชุดนี้เลยก็ได้ ครับ
ดีกว่าเออ แล้วมาเลือกตั้งใหม่ล้างไพ่กันไปเลยก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ เดี๋ยวรอฟังเดี๋ยวรอฟังในสภานะ
วิตผมเหลือเวลาอีกประมาณสองสามนาทีนะ
แต่ในส่วนของพยานหลักฐานจริงแล้วเนี่ย
อย่างที่พบตรบอกว่าเขามั่นใจว่า
พยานหลักฐานสามารถเอาผิดกลุ่มที่กระทำความผิดได้
คือจริงเนี่ยมันก็แน่นพอสมควร
แต่คุณอย่าลืมนะครับที่เขาบอกว่าสอบไปสี่ร้อยปากเนี่ย
พยานเหล่านี้เป็นพยานเขาเรียกว่าพยานแวดล้อมทั้งนั้น
แต่มีพยานแวดล้อมมีคนนู้นคนนี้บอกเออ

ถูกไหมครับ ไอ้ตรงนี้แหละครับที่ผมบอกว่า ครับ
ผมเนี่ยอุตส่าห์เก็บพยานคนสำคัญสำคัญไว้
ซึ่งไปยันให้เห็นว่าสิ่งที่กระทำเนี่ยเป็นจริง
ดังนั้นคุณจะมีพยานสี่ร้อยปากเนี่ยพยานมันไม่เห็นมันก็ไปสอบก็ไม่มีประโยชน์

ก็นั่นแหละสิครับแล้วเสร็จต้องดูแลพยานผมด้วย
เพราะพยานต่างเหล่านี้ทำไมไม่ไปหาตำรวจล่ะทำไมมาหาชูวิทย์
อันนี้ต้องตั้งคำถามด้วยนะเพราะว่าชูวิทย์ผมเป็นประชาชน
พยานคนนี้เกือบจะไม่ได้ให้การซะแล้ว ใช่ใช่ ไม่ใช่คนเดียวนะครับ
ดังนั้นพยานต่างเหล่านี้ล้วนเป็นพยานสำคัญ
ซึ่งจะมายืนยันข้อมูลหรือว่าสำนวนนี้ให้มันแน่นขึ้น
ตัวนี้คือตัวสำคัญเพราะว่าคุณมีสี่ร้อยปากให้คุณมีพันปากเลย
พันปากคุณก็มองไม่เห็นหรือไม่มีประโยชน์อะไร
แต่พยานต่างเหล่านี้จะมีการแน่นขึ้นถ้าเกิดมีพยานของผมเนี่ยเข้าไป
เหมือนกับที่ผมเปรียบเทียบให้ฟัง หลักฐานนะฮะคุณชูวิทย์บอก
โอ้โหกว่าจะเก็บกว่าอะไรช้าเหลือเกินวงจรปิดอะไรพวกนี้พวกพวกนี้ยังยังยังมีไหม
มียังมีแต่ว่าเพียงแต่ว่าพยานต่างๆเหล่านั้นมันมันสู้พยานบุคคลไม่ได้หรอกครับ อืม
มันเป็นพยาน คนจะยืนยันได้ชัดเจนกว่า ตรงนี้ตรง นี้ผมจะบอกคุณภาคภูมิก่อนจะจบว่า ครับ ครับ อ่า
ตอนนี้กำลังดำเนินการมาถึงขั้นสุดท้ายแล้ว นะครับผมพูดกับคุณภาคภูมิก็เหมือนกับพูดกับอืม
ประชาชนที่อยู่รายการ ไทยรัฐอยู่ทั่วประเทศนี่แหละครับ การดำเนินการของผมเนี่ยมาถึงบทสุดท้ายแล้วล่ะ อาจจะใครเอาถ้าเกิดส่งสารไปนี่คุณยัง ครับ อืม จะไคลแม็กซ์แล้วเหรอ
ตรงนี้ผมก็หมดหน้าที่แล้วสิครับจะกลายเป็นว่าผมจะไปนั่ง
มันมีเรื่องอื่นไหมที่จะไปไล่จัดการต่ออะไรยังไง
อย่างนี้มันมีพันไปถึงเรื่องพนันออนไลน์ ใช่ พนันออนไลน์
คือกลุ่มทุนจีนต่างเหล่านี้เนี่ยคุณอย่าลืมนะครับว่าพนันออนไลน์พวกนี้
มันใช้การ ซอฟต์แวร์ใช้ระบบซึ่งอยู่ต่างประเทศในต่างประเทศเนี่ยไม่ต้องไปไกลหรอกครับ
ก็คือที่ศรีอนุวิวนี่แหละครับมีทั้งคอลเซนเตอร์มีทั้งพนันออนไลน์
ซึ่งกลุ่มต่างๆเหล่านี้เนี่ยถ้ามากระทำการอยู่ในไทยเนี่ยครับ
พวกไทยต่างเนี่ยพวกพนันออนไลน์ต่างสู้ไม่ได้หรอก
คุณชูวิทย์ครับ ผมขออนุญาตจริงๆ โอกาสหน้าผม คุณชูวิทย์ทิ้งท้ายหน่อยพนันออนไลน์เดี๋ยวจะปราบต่อใช่ไหม ครับ ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา ก่อน
ก่อนที่จะจบผมเรียนให้ทราบอย่างนี้ถึงวันนี้ผมก็ให้กำลังใจกับคนบางคนแล้วครับ
ที่ไปโดนหาว่าจัดลงจัดเลี้ยงอันนั้นผมยืนยันได้ว่าไม่จริงเขาก็กินกันธรรมดาแหละครับ
ดังนั้นวันนี้ผมให้ขวัญให้กำลังใจทั้งตัวพบตรทั้งตัวท่านอธิบดีอายการ
เพื่อให้การดำเนินการเรื่องนี้ไปสู่ สำนวนไปการส่งฟ้องณวันที่
เดี๋ยวตามความคืบหน้ากันต่อส่วนเรื่องหลานชายของนายกเนี่ยนะฮะ
พบตรบอกว่า ปีหกสามเนี่ยเป็นเรื่องของตู้ห่าวจิ้นลิน มีแล้ว
อะไรซึ่งเขาทำกันย้อนหลังไป นี่ดำเนินการภายในเจ็ดวันนะเห็นไหม
เดี๋ยวจะไปไล่ตรวจสอบ ให้อีก ทีหนึ่งผบตรบอก เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง อ่า ครับครับ ครับครับ